เริ่มติดตามเหตุการณ์แม่แท้อายุสักยี่สิบปีนะฮะ
เอาไม้เนี่ยตีลูกอายุสี่ขวบ
ตีแบบไม่ยั้งไม่รู้ว่าตีกี่ทีไม่รู้ตีโดนตรงไหนบ้าง
ตีแบบไม่ยั้งจนลูกนี่บาดเจ็บปางตายคุณผู้ชมนะฮะ
เขาก็บอกว่าเขาโมโหลูกอึรถที่นอน
แล้วเวลาทะเลาะกันกับสามีใหม่ก็จะไปลงกับลูก
แล้วคำถามคือแล้วลูกเขาผิดอะไร
ตัวอดีตสามีที่ไปรู้เรื่องเนี่ยนะฮะแจ้งความเอาผิดเลย

นี่คืออายุสี่ขวบนะคะคือแผลเต็มร่างไปหมดเลย
แล้วคนตีเขาคือแม่แท้ของเขาเองนะครับ
เนี่ยฮะมันเนื้อมันแตกไปหมดเลย
แล้วคือต้องขออนุญาตเบอร์ใบหน้าเพราะใบหน้าน้องก็บอบช้ำเหลือเกิน
ก็โดนตีเหมือนกันนะฮะ
จากเหตุการณ์ที่พ่อของเด็กเนี่ยอายุยี่สิบสามปี
ไปแจ้งความที่สอนอบางเขน
หลังพบว่าลูกชายของเขาอายุสี่ขวบเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสปางตาย
ซี่โครงเนี่ยหักสองซี่หายปลาร้าก็หัก
ตามตัวตามหน้ามีแต่แผลเต็มไปหมด
ทั้งรอยเก่ารอยใหม่รวมกว่ายี่สิบจุด
แพทย์ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา

สอบถามไปยังแม่ของเด็กก็คืออดีตภรรยาของเขาเองเนี่ย

แต่อดีตภรรยาตอบกลับมาว่าลูกลื่นล้มในห้องน้ำ

ถามไปถามมาอดีตภรรยาไปโยนความผิดให้กับตาของเด็ก
บอกว่าตาเป็นคนตีหลานนะครับ
ทีนี้ตัวพ่อของเด็กสงสัยว่าอดีตภรรยากับสามีใหม่

ไปนะครับจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะตำรวจสนบางเขนในพื้นที่ที่พ่อเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ไปเชิญตัวแม่รายนี้มานะฮะกับสามีใหม่ของเขาอายุสามสิบสองปีมาสอบปากคำแล้วตัวแม่ก็บอกว่าเขาเนี่ย ตีลูกในวันแม่ที่ผ่านมาคือสิบสองสิงหาคมนะเพราะว่าโมโหที่ลูกเนี่ยอึใส่ที่นอนก็เลยเอาสายยางฟาดฟาดฟาดเข้าไปเขาบอกว่าต้องการตีเพื่อสั่งสอน
เนื่องจากว่าลูกดื้อแล้วช่วงที่อยู่กันกับสามีใหม่
ทะเลาะกันหลายครั้งก็เลยไปลงกับเด็ก
เหมือนตีลูกประชดสามีใหม่แบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็เอาตัวจากสนบังเขนไปในพื้นที่ของสนโคคราม
เพราะว่าเป็นพื้นที่เกิดเหตุบ้านของเขาอยู่แถวพื้นที่สนโคครามนะครับ
ล่าสุดเลยครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกธีรศักดิ์พินโย
ผู้กำกับการสอนอโคครามก็บอกว่าจากการสอบปากคำแม่แท้แล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ย
การให้การสุดท้ายรับสารภาพไม่ตรงกันกับที่ให้ไว้ที่สอนอบางเขน
ตอนแรกบอกว่าใช้สายยางฟาดสุดท้ายมารับสารภาพว่าเอาไม้นี่แหละตีลูกครับ
นะฮะแต่จำไม่ได้ว่าตีกี่ทีตีตรงไหนบ้าง
สาเหตุเพราะว่าลูกดื้อและสนแล้วก็ล่าสุดก็คืออึรถที่นอน
จากการสอบสวนแม่เป็นคนโมโหร้ายอารมณ์ร้อนมาก
ก่อนหน้านี้เคยทุบตีมาแล้วหลายครั้งส่วนพ่อเลี้ยงจากการสอบปากคำเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายลูกเลี้ยงนะครับ
นะฮะแล้วการให้การเนี่ยก็สอดคล้องกับคำให้การของแม่เด็กว่าตัวแม่เด็กเป็นคนทำเพียงคนเดียว
เมืองต้นตำรวจแจ้งก็หากับแม่รายนี้ว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
แต่ว่ายังคงต้องสืบสวนสอบสวนว่าพ่อเลี้ยงมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ
หลังจากนี้ชุดสืบสวนจะนำตัวพ่อเลี้ยงไปชี้ที่เกิดเหตุ นะฮะ
แล้วก็ไปหาไม้ที่แม่เนี่ยใช้ตีลูกนะฮะ
เนื่องจากแม่กลัวไม่ปลอดภัยถ้าเกิดเอาแม่ไปเดี๋ยวกลัวจะคนจะลุมประชาธรรมแม่อะไรแบบนี้
ให้พ่อเลี้ยงไปแทนนะฮะกลัวว่าถูกรุมประชาธรรม
ช่วงบ่ายเนี่ยฮะตอนเนี้ยนะ
มีการคุมตัวแม่และไปขอสารฝากขังนะที่ศาลอาญาจังหวัดพระขนงต่อไปนะฮะ
สำหรับอาการของเด็กเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
แล้วก็แพทย์นั้นต้องเฝ้าติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
คุณผู้ชมมีความคืบหน้าจากวันก่อนที่เราเล่าไปนะคะ
ว่าที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยมีเจ้าของบ้านเขามีถือเคล็ดความเชื่อเนาะ